กันต่อที่ครอบครัวนี้บ้างดีกว่านะคะ
น้องอคินลูกชายสุดหวงเลยนะคะ

ขวบแล้วนะออกงานกับคุณแม่ได้แล้วนะคะ
ออกงานครั้งแรกโอ้โหออกอาการเขินกล้องอยู่ไม่น้อยเลยนะคะ
งานนี้คุณแม่เนยโชติกาค่ะบอกว่าสงสัยจะติดจากคุณพ่อที่ไม่ชอบออกทีวีค่ะ
ส่วนวันแม่ สิบสอง สิงหาคมนี้นะคะ
เจ้าตัวแพลนพาลูกชายไปเที่ยวทะเลหัวหินทั้งครอบครัวเลย
พร้อมเคลียร์ที่เธอโพสต์เฟซบุ๊กแจงคนสวมรอยรูปภาพ
เพราะกลัวจะเป็นมิจฉาชีพไปหลอกคนอื่นเท่านั้นค่ะ
ตอนนี้เขาเปลี่ยนรูปแล้วก็เคลียร์กันเรียบร้อยแล้วนะคะ
กราบคุณยายอะไรอย่างนี้พวงมาลัยให้ไปแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เหมือนให้เขาดูก่อนก่อนจะถึงวันจริงอะไรอย่างนี้
ก็เขาก็ดูงงๆนะคะแต่ว่าเนยว่าแบบ
ก็ขนกันไปทั้งอาคินทั้งคุณยาย
คุณย่าก็ตามไปด้วยนะคะก็อบอุ่นสนุกสนานดีค่ะ

เป็นแบบไม่ใช่เรา เออก็โอเคนะยังเคลียร์กันลงตัวนะคะ
แล้วก็ยังไม่ได้ถูกไปแอบอ้างทำให้เสียชื่อเสียงนะคะ

ต้องติดตามเพจเฉพาะที่มันมีแบบว่ารูปแบบติ๊กถูกอย่างนี้เท่านั้น